ทางด้านตำรวจภูทรบางปูจังหวัดสมุทรประการไปล่อซื้อยาบ้าจากเอเย่นเป็นสองสามีภรรยานะครับ
แต่ว่ามีการขับรถเก๋งฝ่าวงล้อมจนต้องตัดสินใจใช้ปืนยิงล้อของรถ
สุดท้ายมีการทิ้งรถแล้วก็หนีเข้าไปในความมืดครับ
รถเก่งนะครับอยู่ในสภาพเสียหายหลังจากนายมานพกล่อมดีอายุยี่สิบเอ็ดปี
เย่นค้ายาบ้าชาวจังหวัดสมุทรปราการครับ
ขับรถพานางสาวสิริประพาโพหมู่ภรรยาสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปี
หลบหนีการตรวจค้นของตำรวจภูทรบางปู
ที่มีการวางแผนล่อซื้อยาบ้าครับ
โดยนัดส่งกันที่ซอยข้างพิพิธภัณฑ์เมืองโบราณ
ที่ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการครับ

นายมณพก็ขับรถฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่นะครับ
โดยไปพุ่งชนกับเหล็กกั้นแล้วก็ประตูทางออกของพิพิธภัณฑ์เมืองโบราณด้วย
จนต้องล็อกประตูจนทำให้ล็อกประตูขาดครับ
จากนั้นก็ขับรถขึ้นไปบนสะพานมุ่งหน้าถนนสุขุมวิทย์
แต่ว่าชุดสืบสวนนะครับใช้รถกระบาดสองคันจอดปิดทางออกเอาไว้
นายมานพตัดสินใจขับรถเก๋งพุ่งชนรถของเจ้าหน้าที่
ตำรวจจึงใช้ปืนยิงใส่ยางล้อของรถด้านหลังจนระเบิด
แต่ว่านายมานพนั้นไม่สิ้นฤทธิ์นะครับ
ยังขับรถเก๋งฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่ออกไปเป็นครั้งที่สอง
เข้าไปยังถนนสุขุมวิทย์ครับมุ่งหน้าเข้าสู่บางปูก่อนจะจอดรถทิ้งไว้
บริเวณปากซอยนวลเนธเลยปากทางเข้านิคมอุตสาหกรรมบางปูประมาณ ห้าสิบ เมตร
ตำรวจจึงเข้าไปตรวจสอบภายในรถพบยาบ้าห้าสิบเมตรนะครับ
บรรจุในถุงซิปสมุดบัญชีธนาคารสามเล่มแล้วก็มีดปลายแหลมหนึ่งเล่ม
มีไม้เบสบอลด้วยหนึ่งอันนะครับการวางแผนล่อซื้อยาบ้าในครั้งนี้เป็นการขยายผลของตำรวจ
หลังการจับกลุ่มนายนัทพลแต่งงามอายุ ยี่สิบห้า ปีได้พร้อมกับยาบ้า แล้วก็อาวุธปืนรวมทั้งเครื่องกระสุน
จากนั้นก็ได้ให้การซัดทอดไปถึงสองสามีภรรยาซึ่งเป็นเอเย่นยาบ้านรายใหญ่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการครับ
จนถึงขนาดนี้ก็ยังมีการกระจายกำลังติดตามตัวทั้งคู่มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ